คุณผู้ชมครับประเด็นการเมืองก็มีให้ลุ้นกันมาตลอดนะ
วันนี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่เราตามลุ้นจริงแล้วก็
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะหลังจากที่อาจารย์ปียบุตรเนี่ย
ออกมาแถลงชี้แจงปมการถือหุ้นสื่อ
ขาดคุณสมบัติของว่าที่สอสอหรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้ค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ใช้เวลาประชุมตั้งแต่บ่ายโมงที่ผ่านมา
ใช้เวลานานนะสี่ชั่วโมงนานหรือเปล่า

ชั่วโมงนะคะที่สุดแล้วผลก็ออกมานะคะว่า
คุณธนทรก็คือกรกตมีมติแจ้งข้อกล่าวหาคุณธนทร
กรณีที่ไปถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
และบอกว่ามันมีมูลไงก็เลยมีการชี้มูลนะคะ
หลังจากนี้ก็จะส่งหนังสือเป็นลายลักษณอักษร
เพื่อให้คุณธนทรชี้แจงภายในเจ็ดวันนะคะ
ส่วนคุณปียบุตรแสงกระหนกกุลเมื่อวานก็มีความเคลื่อนไหวนะ
ใช่ค่ะและเนื้อหาของความเคลื่อนไหว
ก็คือการชี้แจงต่อสื่อในกรณีที่หัวหน้าพักเนี่ย
ไปถือหุ้นแต่เขายืนยันนะว่าขายไปแล้ว
ขายให้แม่ด้วยก็คือตั้งแต่ประมาณวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย

การตรวจสอบและการร้องเรียนจะต้องทำก่อนการประกาศผลการเลือกตั้ง
เรื่องการจะแจกใบเหลืองใบแดงใบส้มทำไม่ได้
เพราะว่ากฎใบเหลืองใบแดงใบส้มเอาไว้ใช้กับสอสอเขตเท่านั้น
หากการประกาศผลการเลือกตั้งมันผ่านไปแล้ว
ถ้าไปพบว่าสอสอที่รับรองไปแล้วขัดคุณสมบัติ
หรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยเรื่องนี้จะต้องไปร้องต่อสารรัฐธรรมนูล

รวมถึงต้องเปิดโอกาสให้นายธนทรได้ชี้แจงข้อกล่าวหาด้วย
อันนี้คือคำพูดของอาจารย์ปิยบุตรนะคะ
คือที่สุดแล้วเนี่ยกรกตวันนี้ก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับ

หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้เลขากรกตเป็นคนไปแจ้งแจ้งข้อกล่าวหากับคุณธนทรนะคะ
ของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ได้รับแจ้งข่าวให้รีบกลับเมืองไทย
เยือนหลายประเทศในทวีปยุโรปช่วงหนึ่ง
ว่าผมพยายามใช้เวลาเท่าที่มี
ศึกษารูปแบบวิธีการบริหารจัดการประเทศ

เพื่อพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าประชาธิปไตยไม่ใช่แค่
คำสวยหรู แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ทางการเมืองไทย จะไม่เอื้อให้ผมได้ทำอะไรไปมากกว่า การใช้พลังไปกับการขับเคี่ยวในเกมการ
ผมเพิ่งได้รับแจ้งจากเมืองไทยว่า
ให้รีบกลับไปเตรียมความพร้อม

เจอกันที่ไทยครับหลังจากนี้เอาละค่ะ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
มีเวลาเจ็ดวันเท่านั้นในการชี้แจง